ที่เกิดฝนตกหนักจากพายุโพดุลในวันนี้นะครับก็ทำให้มีปัญหาอุบัติเหตุในหลายพื้นที่ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราจะไปดูสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ว่ามีที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างอย่างที่พิจิตรเนี่ย
มีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อทหารยศสิบเอกนายหนึ่ง
ขับรถพาภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนเดินทางกลับบ้านทางภาคเหนือ
ระหว่างทางฝนตกถนนลื่นนะครับทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
ตกลงคูน้ำข้างทางเสียชีวิตสี่ศพนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลก
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลบึงนารางอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งนิสันโนตสีขาวจมอยู่ในคูน้ำข้างทาง

ภายในรถพบผู้เสียชีวิตติดภายในสี่ศพ
คือสิบเอกธาราวุฒิปกป้องอายุสามสิบห้าปี
และนางกันนิกาเตจาอายุสามสิบสองปี
และลูกชายสองคนวัยสิบขวบกับเจ็ดขวบ
โดยพบศพนางกันนิกาอยู่เบาะที่นั่งคนขับ

ตำรวจสพบึงนารางสันนิษฐานว่า

ซึ่งมีต้นสังกัดอยู่เขตดุสิตกรุงเทพ
กำลังพาครอบครัวเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพยาว

จึงทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทาง

เจ้าหน้าที่จุดตรวจความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกันเจ็ดคันรวด

ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

ภายในรถพบนายวิชัยบุญรุ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีคนขับ

ห่างออกไปไม่ไกลนักพบรถพ่วง สิบแปด ล้อ
และรถบรรทุกหกล้อรวมสามคัน

พบรถกระบะชนท้ายกันสามคัน

ท่ามกลางฝนที่ตกหนักเกือบตลอดเส้นทาง

เสียหลักแหกโค้งตกลงไปในร่องระบายน้ำข้างทาง
ทำให้รถบรรทุกและรถกระบะอีกหกคันที่ขับตามหลังมาหักหลบ

ที่จังหวัดลำปางเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนสันเขาบริเวณโค้งแตงโม
ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งช่วงเชียงใหม่ลำปาง
ในพื้นที่ตำบลเวียงตานอำเภอห้างฉัด

คนขับเป็นชายอายุ สามสิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่ภายในรถ
ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นทางลงดอยขุนตาน

ได้รับการขนานนามว่าเป็นโค้งร้อยศพ
โดยจากการสอบสวนคนขับรถทราบว่าเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งลงเขา
และฝนเพิ่งหยุดตกทำให้ถนนลื่น
จึงพุ่งชนขอบทางและสรรเขาจนพังเสียหาย
ที่จังหวัดปราจีนบุรีเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น

ตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีมุ่งหน้าประจันตคาม
ที่เกิดเหตุพบรถหกล้อบรรทุกน้ำยางมะตอย
หงายท้องล้อชี้ฟ้าขวางถนนน้ำยางมะตอยไหลออกมาจากตัวถังจำนวนมาก
คนขับได้รับบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันยังพบรถกระบะบรรทุกน้ำแข็งจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
หลังชนท้ายรถตู้สีขาวที่มีครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งจากจังหวัดสะแก้ว
นั่งมาด้วยกัน แปด คน แต่ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกหนึ่งคน
จากการสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถหกล้อบรรทุกน้ำยางมะตอย
เสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
รถที่สัญจรผ่านไปมาชะลอดูเหตุการณ์และเบรกกระทันหัน
จึงทำให้รถพุ่งชนท้ายรถตู้ที่อยู่ข้างหน้าอย่างจัง